ไปดูเหตุการณ์กรณีที่มีรถกระบะลากศพข้ามจังหวัดจากหนองบัวลำพู มุ่งสู่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
ล่าสุดค่ะผู้การอุดรธานีบอกว่า วอนวอนขอเลยนะคะบอกว่าคนขับรถกระบะเนี่ยมาพบตำรวจเถอะ
ถ้าเกิดว่าออกหมายเรียกไปแล้วท่านไม่มาพบเนี่ยเดี๋ยวจะออกหมายจับนะคะ
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาด้วยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
หน้าร้านขายส่งผลไม้ในโซนจำหน่ายผลไม้ตลาดเมืองทองเจริญศรีถนนนิตโยที่จังหวัดอุดรธานีนะ
ใส่ลูกกรงเหล็กทะเบียน แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง อุดรธานี ขับถอยหน้าถอยหลังถอยหลังถอยหน้า
คือเขากะว่าคงจะให้ศพเนี่ยหลุดออกจากตัวรถของเขาแล้วพอศพหลุดออกเนี่ยนะ
เขาก็ขับรถไปเลยนะคะพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ที่ตลาด เมืองทองเจริญศรีเนี่ยโอ้ยตกอกตกใจพอเห็นศพนะคะ
ผู้ตายก็คือนายทองสุขสวัสดิ์อายุแปดสิบห้าปี
เป็นชาวบ้านบ้านโนนทันตำบลโนนทันอำเภอเมืองหนองบัวลำพูค่ะ
แล้วคุณตาป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์กล้ามเนื้ออ่อนแรง

กระทั่งหลังจากที่ศพมันหลุดออกมา
พ่อค้าแม่ค้าแผงผลไม้ที่อยู่ในตลาดตกอกตกใจค่ะ
ทีนี้ที่โรงพักเมืองอุดรธานีเนี่ยพลตำรวจตรีวรณัฐผันผ่อน ผู้การจังหวัดอุดรธานีเนี่ยก็นำภาพจากกล้องวงจรปิด บริเวณทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งศูนย์ ถนนหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานี
มาเปิดเผยแบบนี้คุณผู้ชมดูนะคือมันมีพุ่มไม้อยู่เห็นไหมคะ
แล้ววงกลมสีแดงคาดว่าน่าจะเป็นจุดที่คุณตาโดนชน

จุดเกิดเหตุก็คือน้องบัวลำพูนะ
ต้นทางเนี่ยคือน้องบัวลำพูคลิปนี้เกิดที่หนองบัวลำพูนะคะ
นี่คือคุณตาใช่ไหม ใช่ คุณตาคานออกไป
คุณตาคลานออกมาจากบ้านถึงถนนใหญ่แล้วก็มีพุ่มไม้บดบังอยู่
ก็เลยทำให้มองไม่เห็นช่วงที่ขณะเกิดเหตุว่าเป็นรถคันไหนกันแน่

ส่วนรถที่ลากคุณตาไปไกลข้ามจังหวัดเรารู้แล้วแหละ
ส่วนรถคันที่ต้นเหตุที่ไปชนเรายังไม่รู้
เพราะว่ามันมีสิ่งบดบังต้นไม้เนี่ยนะคะ
คาดว่าคนที่ขับชนน่าจะหลบหนีไปแล้วหรือเปล่า
หรือคนที่ขับชนอาจจะเป็นคันเดียวกันกับที่ลากคุณตาไปไกลข้ามจังหวัดนะคะ
ไกลสักประมาณสี่สิบกิโลเมตรค่ะ
ผู้การจังหวัดอุดรธานีบอกว่าตอนนี้ทราบเจ้าของรถกระบะที่ลากศพคุณตาข้ามจังหวัดแล้วนะคะ
ตอนนี้ทราบว่ารถคันดังกล่าวผ่อนหมดไปแล้ว
แต่ยังไม่มีการโอนคือโอนลอยเอาไว้
มีการเปลี่ยนชื่อผู้ครอบครองรถแล้วมีการนำรถไปขายต่อถึงสี่ทอด
ซึ่งแนวทางการสืบสวนสอบสวนทราบว่า
คนที่มาซื้อต่อตอนนี้อยู่ทอดที่สาม
อยู่ระหว่างตามหาคนที่มาซื้อต่อท่อที่สี่
คาดว่าน่าจะเป็นท่อสุดท้าย
ขณะเดียวกันหากผู้ขับรถคันเกิดเหตุ
เอารถไปซ่อมแซมหรือดัดแปลงถอดอุปกรณ์ต่างออก
เพื่อทำลายหลักฐานก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ตอนนี้ทราบแล้วว่าใครเป็นผู้ขับขี่รถคันนี้
เพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่ามามอบตัวซะเถอะนะ
นะครับก็เป็นข่าวขนาดนี้น่าจะทราบแล้วล่ะ